ดูความคืบหน้าคดีหวย สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรีระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนนะครับ
ล่าสุดอายการได้ส่งสำนวนคดีที่ตำรวจกองปราบรามฟ้องครูปรีชาแล้วก็เจ๊บ้าบินคืนไปที่กองปราบ
เพื่อให้ส่งสำนวนนี้ไปยังปปชแทนเนื่องจากอายการมองว่าคดีนี้มีอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นสำนวนคดีอาญาในส่วนของครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน
ก็เกี่ยวพันกับนายตำรวจนายนี้จึงควรให้ปปชเป็นผู้พิจารณาดำเนินคดี

การกระทำของผู้ต้องหานะครับทั้งสองคนในส่วนเนี้ยนะฮะ
มันเป็นพฤติการที่เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันกับที่เขาถูกกล่าวหาว่า
เป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานในการประพฤติปฏิบัติมิชอบนะครับ
ตรงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสำนวนเนี้ยไปที่สำนักงานปปชนะครับ
เขาก็ต้องพิจารณาทั้งสอง ข้อหาเนี่ยนะครับ
รวมไปด้วยนะไม่ได้หายไปไหนนะครับความผิด
ที่เขากล่าวหาผู้ต้องหาทั้งสองในคดีนี้เกี่ยวกับ แจ้งความเท็จ
เพื่อให้คนอื่นได้รับโทษเนี่ยนะครับยังคงมีอยู่
นี่คือเหตุผลหลักของอธิบดีอัยการหลังมีความเห็นส่งคืนสำนวนหวยสามสิบล้านบาทให้กับตำรวจ
นำไปส่งมอบให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
พอพฤติการของครูปีชาและเจ๊บ้าบินมีความเกี่ยวข้องกับคดีที่พนักงานสอบสวน
เอาผิดกับอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีโดยตรง
ทั้งยังยืนยันว่านี่ไม่ใช่การยุติการดำเนินคดีกับทั้งสองคน
ทุกข้อหายังคงอยู่และหากมีความผิดจริงก็ต้องได้รับโทษเช่นเดิม
ไม่ใช่การยุติการดำเนินคดีนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของการคืนสำนวนการสอบสวน
ให้พนักงานสอบสวนไปดำเนินการต่อไปนะครับ เพราะพฤติการแห่งคดีนี้ที่เราดูแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันเกี่ยวพันกัน
ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเอาไปส่งปปชนะครับ ไม่ใช่ยุติการดำเนินคดีคนละเรื่องนะครับ
ด้านครูปรีชาและเจ๊บ้าบินซึ่งขณะนี้ต้องกลายเป็นผู้ต้องหาทันทีที่รู้ข่าวว่าอัยการส่งสำนวนคืนให้ตำรวจไปให้กับปปช.วันนี้ออกมาบอกกับทีมข่าวว่าเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่ดี
เพราะตัวเองจะถือโอกาสยื่นขอความเป็นธรรมกับหน่วยงานดังกล่าวด้วย ทั้งยังคงมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้กระทำความผิด
โดยเฉพาะการแก้ไขสำนวนหวย สามสิบ ล้าน ซึ่งทั้งหมดทำไปตามที่ให้ปากคำ
และจนถึงขณะนี้ยังคงยืนยันว่าพูดความจริง ต้องขอขอบคุณ อ่า
สำนักงานอายการสูงสุดนะครับที่ท่านได้ออกแถลงการ
แล้วก็ส่งสำนวนให้กับปปช ซึ่ง เอ่อ
เราไปแจ้งความนะครับผมไปแจ้งความ
พนักงานสอบสวนก็ต้องสอบข้อเท็จจริง
ผมก็ให้ข้อเท็จจริงตามที่พนักงานสอบสวนให้ถาม
ดังนั้นการสนับสนุนตรงนี้นะครับ
ผมก็ไม่เข้าใจว่ามีความผิดได้อย่างไร
เราทำแต่สิ่งที่ดีเรื่องจริงทั้งหมด

ดังนั้นเรื่องจริงผมเชื่อมั่น
ในกระบวนการสารยุติธรรมของเมืองไทยอยู่แล้ว
ว่าท่านทรงสถิตความยุติธรรมให้กับทุกคน

ในฐานะที่เราเป็นชาวบ้านเราเป็นพลเมือง

พนักงานสอบสวนถามอะไรเราก็ต้องตอบอย่างนั้น
และภายหลังจากทั้งสองคนผ่านพ้นกระแสหวยสามสิบล้านบาท

ทุกวันนี้ทั้งสองคนบอกตรงกันว่าชีวิตมีความสุขดี
เขียนขึ้นมาเองจากชีวิตจริง
ส่วนเจ๊บ้าบินก็ขายหวยได้ดีมากยิ่งขึ้น
ระยะหลังยังมีคนเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม

ที่ต้องเดินหน้ามาขึ้นศาลอีกรอบ
เพราะถือเป็นวันสุดท้ายของการครบกำหนดการฝากขังผลัดสุดท้าย
และสารเตรียมสั่งคดีในวันพรุ่งนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน